เอาคุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
มีเพื่อนบ้านที่ดีไว้อะมันดีนะคุณคิง
เพราะถ้าเกิดสมมุติเวลาเราไม่อยู่บ้านหรือเราไปไหน
มันเกิดเหตุอะไรขึ้นกับบ้านเรา
เขาก็ยังช่วยเราได้ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้
นี่เป็นบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
คุณดูดิ คุณนี่ไม่ใช่ดวงไฟนะ ไฟอะ
อันนี้คือไฟลุกไฟลุกกำลังจะไหม้บ้านหลังนั้น

เนี่ยวิ่งไปแล้วค่ะเดินมาแล้วด้วยความตกใจ
ปรากฏพยายามไปลากสายยางแล้วหาอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะดับไฟของเพื่อนบ้านคนนี้ได้นะคะ
เพราะจริงแล้วเขาบอกว่าโถกำลังจะนั่งกินข้าวแท้
ตาเหลือไปมองเห็นเฮ้ยบ้านฝั่งตรงข้ามเพื่อนบ้านฉัน
ไฟลุกบ้านเขาแล้วไม่มีคนอยู่ภายในบ้านด้วย
ตัดสินใจรีบวิ่งไปและตะโกนให้เพื่อนบ้านคนอื่นมาช่วยกันดับไฟบ้านหลังนี้นะคะ
ซึ่งตอนแรกยังเข้าใจว่ามีคนอยู่ในบ้านแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
เพื่อนบ้านคนนี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามและเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนี้
พยายามตะโกนเรียกก่อนแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
สรุปเลยกลายเป็นว่าอ๋อเขาไม่อยู่บ้าน
แล้วคุณดูดิไฟมันลุกจากประตูข้างบ้านเห็นไหม
โอ้โหคุณคิงนี่หวิดไหม้ทั้งบ้านสุดท้ายดับกันอยู่พักนึงนะคะ
เพื่อนบ้านคนอื่นค่ะก็มาช่วยร่วมแรงร่วมใจกัน
ลากสายยางมาฉีดน้ำตรงประตูดับไฟเอาไว้ได้นะคะ
โอ้ยแล้วกลายเป็นว่าพอคลิปนี้เนี่ย
ซึ่งเขาก็บอกว่านี่โชคดีนะที่วิ่งมาดับไฟได้
เกือบแล้วแหละเกือบไฟไหม้บ้านแล้วเจ้าตัวบอกว่าช่วยได้ไว้ช่วยได้ทัน
ไม่งั้นคงเหลือแต่โครงนี่คือภัยใกล้ตัว
เจ้าของคลิปยังระบุแคปชั่นไปว่านี่เป็นครั้งแรกที่เห็นไฟไหม้ต่อหน้าต่อตา
รนไปหมดทำอะไรไม่ถูกกันนะคะ
ทีนี้พอมีคนเห็นคลิปนี้ก็เลยพิมพ์เข้าไปถามเขาว่า
แล้วตกลงมันเกิดจากอะไร
เจ้าของคลิปก็เลยพิมพ์ไปตอบว่ายังไม่รู้
ดับไฟเท่านั้นแต่ยังไม่ได้ถามอะไรมากนะคะ
ตัวเขาเองก็มีลูกเล็กก็เลยต้องรีบเข้าบ้านก่อน
ก็แจ้งทางด้านของเจ้าหน้าที่โครงการให้ติดต่อเจ้าของบ้านนั่นแหละค่ะ